ส่วนที่จังหวัดสุราธานีเกิดเหตุการณ์คนร้ายดักซุ่มยิงยิงผู้ใหญ่บ้าน
ขณะที่เดินทางไปเป็นงานจิบน้ำชาเพื่อที่จะสมทบทุน
มาช่วยเหลือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ตำรวจเนี่ยตั้งปมไว้หลายประเด็นด้วยกันนะคะแต่ว่าประเด็นที่มุ่งเป้าไป
ก็คือเรื่องของชู้สาวแต่ทำไมมุ่งไปที่เรื่องของชู้สาว
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะแต่ไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะคะเสียชีวิตบริเวณศูนย์กู้ภัยบ้านยางโพรง
ริมถนนสายชัยปากหมากอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนยิงกันตาย
กลางดึกเลยนะคะตีสองครึ่งประสานแพทย์พร้อมชุดพิสูจน์หลักฐาน
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุทันทีนะคะ
ไปพบศพนายชัยยุทธมั่งมีอายุห้าสิบสี่ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด
หงายอยู่ข้างรถกระบะของตัวเองสีบรอนเงิน
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ด้านหลังหนึ่งนัด
แต่ว่ากระสุนเข้าบริเวณไหล่ขวาและเอวโดยกระสุนมันเป็นลูกปลายกระจาย
ไงคะเจาะทะลุร่างกายหลายจุดด้วยกันนะคะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ไปร่วมงานจัดเลี้ยงน้ำชา
เป็นงานเลี้ยงเพื่อที่จะหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านยางโพรง
งานจึงใกล้จะเลิกแล้วก็เลยเดินทางกลับบ้าน
อันนี้เป็นการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมงานด้วยนะคะ
ระหว่างที่เปิดประตูรถเป็นจังหวะที่มือปืนมาดักซุ่มยิงอยู่ด้านหลัง
และได้ใช้ปืนยิงผู้ใหญ่บ้านล้มลงจากนั้นหลบหนีไปค่ะ
จริงแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตนะคะโดยปกติ
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้จะอยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นคนที่จริงจังทำงานเด็ดขาดตั้งใจทำงานมาก
มีความเอาใจใส่ต่อหน้าที่การงานเป็นอย่างดี
จนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา

ตำรวจก็คือพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีการเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีนะคะและกล่าวว่าเบื้องต้น
คือดูเรื่องของหลักฐานและประเด็นการสังหารตำรวจตั้งไว้ สองถึงสาม ประเด็น
แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของการเมือง
คาดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเรื่องแรกปัญหาธุรกิจส่วนตัว
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมีอาชีพเสริมก็คือรับซื้อไม้ยาง
และมีการทำปาล์มน้ำมันเพิ่มเติมด้วย
อกจากนี้ที่บอกว่าเรื่องส่วนตัวอีกหนึ่งเรื่อง
ตำรวจค่อนข้างให้น้ำหนักในประเด็นนี้คือเรื่องของชู้สาว
เพราะมันเป็นแบบนี้นะคะมีพยานที่ไปร่วมงานจัดเลี้ยงน้ำชา
หาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าเห็นผู้ใหญ่บ้าน
ระหว่างที่ร่วมงานเนี่ยเห็นผู้ใหญ่บ้านออกไปข้างนอก
กับผู้หญิงคนหนึ่งหลังจากนั้นพองานใกล้จะเลิก
ผู้ใหญ่บ้านกลับมาแต่ไม่ได้เข้ามาในงานนะคะ
มาส่งผู้หญิงคนนั้นและผู้หญิงคนนั้นก็แยกกับผู้ใหญ่บ้าน
จากนั้นผู้ใหญ่บ้านกลับไปที่รถเพื่อที่จะขับรถกลับบ้านช่วงนั้นแหละ
มีคนร้ายดักซุ่มซุ่มยิงผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิต
ขณะนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งสอบปากคำพยาน
เพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งนะคะ
รวมทั้งจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ใกล้กับจุดเกิดเหตุหาเบาะแสของมือปืน
นอกจากนี้ค่ะส่งศพผู้ใหญ่บ้านไปชันสูตรที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
เพื่อหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยค่ะ